เดี๋ยวนี้ชอบเห็นคนเขาใช้แคปชั่นแซวกันบอกว่าขับรถระวังหลับใน
นอกใจระวังหลับยาวอืมพาไปดูเหตุการณ์ที่สิงห์บุรีกันหน่อย
ค่ะเพราะว่ามีภรรยาคนนึงบุกไปที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งพร้อมเพื่อนประมาณสักสิบคน
ได้ครับไปที่ห้องสุดท้ายหมายเลขแปด
แล้วบอกว่าสามีฉันอยู่ในห้องนี้กับกิ๊ก
ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยคุณผู้ชมคะอะไรจะเกิดขึ้นลองไปดูหน่อยค่ะ
เอาแม่นถ่ายเร็วเอาถ่ายเลยแม่ ทำกันอย่างนี้ มีผู้หญิงเข้ามาตามมา ไม่ได้ยุ่งกับใครนะ ไม่ เออถ่ายถ่ายนี่ถ่ายเลย
พี่ไม่ได้ยุ่งกับเขา ให้ให้แม่มาเลย ไอ้กล้วยไทยมีเปิดดิไม่มีก็เปิดเปิด
ขอโทษเนี่ยนุ้ยพี่ขอโทษ
นี่ไม่ได้ยุ่งจริง
เออ

เป็นไงไม่ยุ่งยังไง
มึงไม่ได้อยู่

มึงไม่ได้ยุ่งอย่างไร
มึงไม่ได้ยุ่งอย่างไร
มึงไม่ได้ยุ่งยังไงมึง

มึงไม่ได้ยุ่งอย่างไร
นี่ค่ะคลิปที่ได้โอ้โห
ฝั่งภรรยากับเพื่อนนี่ถีบประตูห้องน้ำแบบพังเลยอะ

ก็เห็นผู้หญิงอยู่ในห้องน้ำลักษณะเหมือนกำลังแต่งตัวนะคะ
แล้วก็เนี่ยลากออกมาฝั่งสามีก็บอก
พี่ไม่ได้ยุ่งกับเขาพี่ไม่ได้ยุ่งกับเขา

ไม่รู้ว่าใครเอาคลิปมาโพสต์ลงโซเชียลอะนะ
แต่หลายคนที่เห็นคลิปเขาก็แสดงความเห็น

สามีนี่ยืนนิ่งยืนโล่งเลยนะ
ทำไมไม่ไปไม่ไปจัดการฝ่ายชายบ้างอะประมาณอย่างนั้นอะ
เมื่อกี้มีวงเล็บเสียงตบหน้าสามีอยู่

โดนจิกหัวโดนลาดเอาจริงนี่ทำร้ายร่างกายนะเอาพูดก่อน
แต่ว่าการที่ไปยุ่งอะไรกับใครยังไงโดยที่ถ้ารู้นะ

นี่ก็ผิดเหมือนกันค่ะแต่อันนี้ก็ทำร้ายร่างกายอีกเหมือนกันนะคะ
เราส่งทีมข่าวไปที่รีสอร์ทที่เกิดเหตุค่ะ
เราได้รับอนุญาตจากเจ้าของรีสอร์ทแล้วเพราะเขาบอกว่า
ผมก็เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้ในโรงแรมของผมมาบ้าง
ไปคุยกับเจ้าของนะคะคุณวีรศักดิ์สันติวุฒิเมธีอายุสี่สิบสองปี
เขาบอกว่าผมเปิดที่นี่มาเจ็ดปีแล้วมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้บ้างแหละ
แต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรวันเกิดเหตุเนี่ยผมก็นั่งอยู่
นี่ห้องนี้เลยห้องนี้เลยใช่ไหม นี่ห้องนี้ห้องเบอร์แปดห้องสุดท้ายเลย
ครับเออนี่คุณวิมลวันไปนะคะลงพื้นที่ไป

เจ้าของโรงแรมเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุบ่ายสามเลยเก้ากรกฎาคม
กระบะคันหนึ่งขับเข้ามาด้วยความเร็ว บีบแตรแป้นเสียงดัง แล้วก็ลดกระจกลงบอกเขาว่า ชั่วคราวพูดแค่นี้ ผมก็เลยบอกเขาไปว่าเอาพี่เลือกห้องเลย ว่างหมดเลยแปดห้องจะเอาห้องไหนเลือกเขาบอกงั้นเอาห้อง

ผมเห็นกระบะคันหนึ่งจอดอยู่ตรงทางเข้ารีสอร์ท
แต่ไม่เห็นใครลงจากรถสักพักนึงเท่านั้นแหละสิบห้านาที
มีเก๋งคันหนึ่งขับตามเข้ามาแล้วไปจอดที่หน้าห้องสุดท้าย

ผมทำได้แค่สังเกตการณ์อยู่ห่าง

แต่ผมก็ได้แค่สังเกตการณ์อยู่ห่าง
เพราะกลุ่มผู้หญิงมากันเนี่ยมากกว่าสิบคน

ฝั่งภรรยาจังหวะขับรถออก
เห็นหน้าผมผมคือเจ้าของรีสอร์ทนะ อ่า

ขอบคุณนะที่เปิดห้องให้ผัวฉันนอนกับกิ๊ก

ส่วนพี่ผู้ชายที่คาดว่าน่าจะเป็นสามี
ขับกระบะออกมาพร้อมกับผู้หญิงที่ถูกทำร้าย
แล้วก็จ่ายเงินค่าประตูห้องน้ำให้ผมหนึ่งพันห้าร้อยบาท

แต่ไม่ใช่เขาพุ่งเข้ามาห้องสุดท้ายเลย

กรูกันลงมาครับประมาณ ก็หลายคนแต่มีแต่ผู้หญิงผมมองแล้วมีแต่ผู้หญิง

ในคลิปเราจะได้ยินแต่เขาบอกว่าพี่ไม่ได้อยู่กับเขา

แต่วันนี้ได้คุยเขาคุยยาวเขาชี้แจงยาวเหมือนกัน

ผมนัดหมอนวดที่เคยไปนวดเป็นประจำ
แต่ช่วงนี้โควิดร้านนวดมันปิด

ก็เลยนัดหมอนวดมาจะให้นวด

พี่ไปเปิดดูเลยในห้องถุงยางสามซองอยู่ครบ

ผมตกใจมากนะตอนภรรยาบุกเข้ามาในห้อง
พี่ดูในคลิปดิพี่เห็นผมอธิบายเปล่า
ผมก็อธิบายแล้วแต่ภรรยาไม่ฟังผมอะ

สุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ต้องจ่ายค่าสินไหม
ขอโทษหมอนวดคนนั้นเนี่ยจ่ายตั้งเป็นหมื่นเลยนะพี่

มันเกิดเหตุรุนแรงอะไรขึ้นแบบนี้
แล้วผมไม่สามารถเข้าไปช่วยอะไรได้เลย

เหตุการณ์อย่างนี้ได้ไง ผมก็ ให้ค่าสินใหม่เขานะครับ ผม ให้เป็นเป็นเงินนะครับ ผมไม่ได้ว่าทอดทิ้งคนที่เจ็บคนที่อะไรนะครับ อืม ให้ให้ให้ค่าบาดเจ็บเขาไปเยอะไหมคะ ก็หลักหมื่นครับ ถ้าว่ามีไม่พอก็ อืม
หาหาหมออะไรก็ให้อีกครับก็คือร้าน

ผมก็ทำงานหนักก็คือว่าขับรถไปปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ย

แต่ผมยืนยันแน่นอนสตรีลูกผู้ชายไม่มีอะไรกันแน่นอน

ที่ภาพมันออกมาในทางไม่ดี
ผมเป็นลูกผู้ชายผมก็ตกใจครับ

ไม่ไม่แล้วครับ ก็ อย่างจะไปนอกสองต่อสองนี้ก็
เลิกเลิกแล้วครับ เลิกแล้วไม่เอาแล้วครับ อืม อ่า
เลิกแล้วไม่เอาแล้วนวดเนิดไม่ขี้เมื่อยแล้ว

คือหลายคนอาจจะมีคำถามหลายอย่างนั่นแหละใช่ไหม
ถุงยางอนามัยมีไว้ทำไมเขาก็บอกเขาไม่ได้ใช้แล้วก็ว่า

แต่ถ้าคุณผู้หญิงที่อยู่ในห้องแล้วถูกทำร้าย
ถ้าอยากชี้แจงเพิ่มเติมก็บอกเราได้นะ